ดาบเหล็กน้ำพีนั้นมีแหล่งการทำอยู่ที่บ้านน้ำพี
ตำบลน้ำพีอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์
ลับการตีดาบเหล็กน้ำพีของชาวบ้านในพื้นที่นี้ ได้รับการถ่ายทอดความรู้
จากช่างพื้นถิ่นที่มีความชำนาญ และส่งต่อในเรื่ององค์ความรู้ที่ได้
โดยต้องเริ่มจากการถลุงแร่เหล็กที่มีคุณภาพ การเผาไหม้สมบูรณ์
ใช้ความร้อนอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญต้องไม่เร่งไฟให้ร้อนเกินไป
เพราะจะทำให้ได้เหล็กตีดาบที่เปราะหักง่าย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน